สาวสวยคนนี้นักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษคุณแซมมี่คาวเวลนะคะ
เนี่ยสร้างคอนเทนต์ไงแปลงโฉมเล่นเซิร์ฟ
นี่ลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอผมก็ตีขึ้นเลยนะ
ให้มันเข้ากันสงสัยจะทำผมเป็นเทียนใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละเทศกาลลอยกระทงค่ะเนรมิตตัวเองเป็นเทียน
ปักอยู่ในกระทงแล้วก็มีทูบสามดอกลอยไปกับกระทง
นี่สาวแซมมี่คาเวลนะคะ
หนุ่มแน็กชาลีมากับหลานอาเธอร์โอ้อ่า
เป็นอะไรเนี่ยแต่งตัวแต่งหน้าจัดเต็มอยู่ในกระทงยักษ์

นี่ค่ะดอมกำลังเล็งอยู่ว่ามันคือมอเตอร์
แต่ว่าแขนของแน็กไม่ได้จับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ป่ะ

ทำไมก็ไม่เห็นเท้าไม่เห็นด้านล่างซะด้วยเนาะ
หรือว่าเป็นตัวแบบโมโนวิวที่มันเป็นล้อเดียว

หรือเปล่าส่วนอีกคลิปนึงค่ะลอยกระทงมิติใหม่

โหทิ่มเข้าไปนะ
อิ่มไหม

กี่กระทงไม่รู้ตอนนี้ไม่ต้องให้ใครมาเก็บกระทงด้วยนะ

พอแล้วกระทงเปลี่ยนไปลงกระทะหม้อเตาปิ้งย่าง
หรือจะเป็นกระทงใบตองกับกล้วยกระทงขนมปังกระทงอาหารปลา
เอาแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะเป็นแบบไหนก็ปรับให้ตามยุคตามสมัย

อย่างพี่คนนี้นี่เขาเป็นสายกินใช่ไหมเขาก็ต้องลอยในหม้อชาบูแบบนี้
ที่แรกเราก็มองดูว่าใบกาบกล้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ก้านกล้วยไม่ใช่อะไรเป็นผัก อ่าไม่ใช่
แล้วปิดท้ายหน่อยละกันค่ะ
สำหรับสายมู พิเศษกว่าทุกปี ครับ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ใช่ไหม จันทร์นี่ใช่ไหม

แล้วก็เป็นดวงจันทร์ที่มีพลังมากที่สุด
คืนที่ผ่านมาสายมูเขาก็เลยไปอาบแสงจันทร์กันไปอาบน้ำมนต์ขอพรจากพระจันทร์
ก็เชื่อว่าจะได้รับพรจากพระจันทร์แล้วก็เสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อโบราณนะคะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าขอให้เฮงปังหลังจากนี้แล้วก็ตลอดไปแล้วกันนะคะ